ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็เป็นเรื่องของสามีภรรยาเหมือนกันครับ
ชอบเมาด้วยกันค่ะพอเมากันแล้วก็ทะเลาะกันตลอด
แต่เมื่อคืนนี้ค่ะไม่ได้แค่ทะเลาะกันอย่างเดียวเอามีดแทงกันเลย
ตัวสามีเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดนะคะภรรยาอายุห้าสิบสาม
ดื่มเหล้าด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ตัวภรรยาก็คว้ามีดแทงสามีจนเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพยาวนะคะ
พื้นที่ของตำรวจสพเชียงคำตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุแทงกันตายที่บ้านหลังหนึ่ง
ตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวก็ไปตรวจสอบนะคะ
ไปพร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลเชียงคำก็ไปร่วมชนะสูตร ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้น
ครึ่งไม้ครึ่งปูนค่ะพบนางสาวอุศนีซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยนะคะ
อายุห้าสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดแพร่ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงิน
เอาผ้าเนี่ยคลุมหัวเอาไว้ใส่กางเกงขายาวนั่งให้การกับตำรวจ
ในลักษณะที่เหมือนคนเมาอะค่ะเนี่ยนั่งอยู่แบบนี้
ตำรวจบอกว่าพูดจาวกวนนะคะตอนตำรวจไปถึงห่างออกไป
พบศพนายสมบูรณ์สะอิ้งแก้วอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดแพร่เหมือนกันใส่กางเกงขาสั้นสีแดงไม่ใส่เสื้อ
หงายเลือดเนี่ยนองเต็มพื้นเลยค่ะที่คอด้านซ้าย
มีรอยบาดลึกถึงเส้นเลือดใหญ่หนึ่งแผลที่หน้าอกที่บ่าก็มีบาดแผลถูกของมีคมด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะทางน้องสาวของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางพิมพิกาสะอิ้งแก้ว
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยพี่ชายกับภรรยาก็ทะเลาะกันบ่อย
ทั้งคู่เป็นรับเหมาก่อสร้างอะค่ะก็มาทำงานจากที่จังหวัดพยาวมาอยู่
ที่นี่ประมาณสองสัปดาห์แล้วมาอยู่ที่พยาวอะนะคะ
หลังเลิกงานชอบดื่มเหล้ากัน ดื่มเหล้ากันก็จะทะเลาะกัน
เกือบทุกวันเลยนะคะก่อนเกิดเหตุก็เหมือนเดิม
ดื่มเหล้ากันทะเลาะกันตัวน้องสาวของผู้ตายบอกว่า
เข้าไปห้ามนะพยายามจะแยกทั้งคู่ออกจากกัน
แต่สุดท้ายก็กลับมาทะเลาะกันจนพี่ชายของเธอถูกภรรยาแทงจนเสียชีวิตนะคะ
อีนี่มานั่งนั่งที่ อีนี่อีนี่นั่งสะบึดมากัดเข้าไป
พอดีแฟนแฟนแบบก็ได้ยินเสียงเพื่อนไปเปิดไฟพอหันเรียกไปก็เลยเอามาห้องเจ้าเข้าไป
เนี่ยค่ะตัวน้องสาวของผู้ตายเขาบอกว่าตอนที่ทั้งคู่ทะเลาะกันเนี่ยนะคะตัวเองก็เข้าไปห้ามแล้วก็พาพี่ชายไปอาบน้ำนอน
แต่ปรากฏว่าภรรยาพยายามจะเข้าไปกวนพี่ชายถึงที่นอนเขาก็ห้ามแล้วแต่ห้ามไม่ได้จริง
ตัวน้องสาวของผู้ตายบอกว่าห้ามจนไม่ไหวอะตัวเองก็เลยรำคาญเดินหนีออกจากบ้านไปแต่ก็ยังได้ยินเสียงทะเลาะกันไล่หลังอยู่นะคะ
แต่ว่าสักพักหนึ่งเสียงทะเลาะมันก็เงียบลง ก็เลยเดินเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้แหละเห็นพี่ชายนอนหายใจรวยรินที่คอมีแผลขนาดใหญ่
ก็เลยพยายามไปห้ามเลือดที่ไหลออกมาสักพักหนึ่งพี่ชายหยุดหายใจเลยค่ะตัวน้องสาวก็เลยบอกว่าพอมีสติก็เรียกเพื่อนบ้านให้มาดูแล้วก็แจ้งตำรวจแจ้งทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ตายก็ให้นำกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดแพร่เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ทีนี้ภรรยาของผู้ตายคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนตำรวจไปที่บ้านยังพูดจาวกวนเหมือนคนเมา

บอกว่าจริงแล้วอยู่กินกับสามีมาห้าปีกว่าแล้ว
ที่ผ่านมาสามีดื่มเหล้าตลอด
พอเมาทีไรก็จะทะเลาะกัน
แล้วสามีกล่าวหาว่าเธอไปมีคนใหม่
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอบ่อยครั้งเธออ้างแบบนี้นะคะ

ตัวภรรยาบอกว่าสามีจะเข้ามาทำร้ายเธอก่อน

ตอนแรกตั้งใจแค่จะขู่แล้วก็ป้องกันตัว
แต่สามีปรีเข้ามาหา

แล้วก็เอามีดแทงไปที่สามีหลายครั้ง

จมกองเลือดแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิต

ก็เลยโยนมีดทิ้งออกไปนอกหน้าต่าง
แต่เบื้องต้นก็ยอมรับในการกระทำผิดของตัวเองนะคะ
แล้วก็บอกตำรวจว่าขอไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย ครับ